เป็นกำลังใจให้กับสาวทุกคนเลยนะคะ
ในการดูแลรูปร่างแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองในการใช้ชีวิต
อย่างพี่ออนอนงปัญญาวงศ์นะคะนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เป็นนางสาวไทยคนที่สามสิบอายุสี่สิบเจ็ดปีเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชมสวยปั๊วมาก

ก่อนหน้านี้หลายคนทุกคนจำภาพพี่ออนอนงแบบสาวหวานเรียบร้อยกะตอนย้อนเออนะฮะ
เป็นนี่แหละสมกับดีกรีนางสาวไทยแต่มาคราวนี้เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่โอ้โหแซ่บเหลือเกินนะคะ
แปลงโฉมตัวเองหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะคุณผู้ชมดูกันชัดๆเลยแต่ละชุดเขานะคะ แต่ละลุคอันนี้
เป็นแฟชั่นเซ็ตค่ะเรียกว่าอวดความแซ่บสี่สิบเจ็ดกรัฐให้ได้ดูกันเป็นบุญตา
เป็นครั้งแรกตั้งแต่อยู่วงการของออนอนงปัญญาวงศ์นะจ๊ะ
ลุกขึ้นมาแฟชั่นเซ็กซี่เรียนแบบคนดังนี่มาดอนน่าก็มีอันนี้มาริลินมอนโลนะคะ
และที่สำคัญมีเนี่ยลิซ่าแบล็คพิงนางก็เอาอยู่นะแล้วก็มี cover คุณชมพู่ด้วยนะคะ
ชุดขาวที่เคยเดินพรมแดงเมืองคานนี่ชุดแม่ชมนะคะนางก็เลิศทุกชุดอยู่นะ
หุ่นพี่ออนแซ่บเสียเอาอยู่ทุกชุดนะคะและเห็นว่าเนี่ยที่เขามาถ่ายเนี่ยเขาไปเป็นพรีเซนเตอร์
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งฟาดค่าตัวยิ่งกว่านางเอกแถวหน้าเมืองไทยตอนนี้อีกนะจ๊ะ

เดี๋ยวเจอตัวต้องเมาส์มอยกันนิดนึงนะคะพี่